สำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะแน่นอนนะคะว่า
ไปดูเรื่องของเหตุสลดที่จังหวัดเชียงใหม่
หนุ่มอนาคตไกลวัย สี่สิบ ปีค่ะ
หอบความสำเร็จมาจากเมืองนอกเมืองนาคือไปเรียนเมืองนอก ค่ะ
เรียนจบจากเมืองนอกค่ะคุณผู้ชมทำธุรกิจประสบความสำเร็จที่เมืองนอก
ก็เลยกลับมาที่เมืองไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มาเปิดสถาบันสอนวิชาได้ ห้า ปีแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ขึ้นไปเดินเล่นกับญาติที่บริเวณชั้น สามสิบสอง ของคอนโดแห่งนี้ค่ะ
พอญาติเผลอเนี่ยฉวยจังหวะนั้นแหละค่ะ
กระโดดลงมาแล้วก็ดับคาที่แบบนี้นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

ใกล้กับแยกสารเด็กตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตเบลอภาพนะ
เพราะว่าเป็นภาพที่ก็น่าหวัดเสียวนะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยพบศพชายหนึ่งคนทราบชื่อก็คือนายอภิรักษ์จันทร์สว่างอายุ สี่สิบ ปี
คือผู้ตายเนี่ยเป็นชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะเสียชีวิตในสภาพศพคือสวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงขายาวสีเทา
จากการชนะสูตรพลิกศพพบว่ามีกระดูกหักหลายจุดด้วยกันรวมถึงกะโหลกศีรษะก็แตกร้าวด้วย
ซึ่งผู้ตายก็เคยทำธุรกิจส่วนตัว ประสบความสำเร็จนะคะตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศ
หลังจากนั้นเอาล่ะประสบความสำเร็จก็อยากกลับบ้านเกิดนะ

กลับมาบ้านเราคุณผู้ชมมาทำธุรกิจคือสถาบัน สอนภาษา

ก่อนที่จะเปิดธุรกิจในห้าปีเนี่ยคือเอาเงินญาติมา
ยืมเงินญาติมาจำนวนหลายล้านบาท
มาลงทุนซื้อตึกแถวเปิดโรงเรียนสอนภาษา
แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จก็เลยเป็นเหตุทำให้เกิดความเครียด
จนถึงกับก่อนหน้านี้ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่ก่อนแล้วด้วยนะคะ
นอกจากนี้ไปตรวจสอบประวัติของผู้ตาย
พบว่าเคยพยายามที่จะฆ่าตัวตายในห้องพักมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนั้นไม่สำเร็จเนื่องจากว่าญาติเห็นแล้วก็ไปช่วยเหลือไว้ได้ทัน
กระทั่งในช่วงเช้าก่อนวันเกิดเหตุ
ผู้ตายกับญาติเดินขึ้นไปชมบรรยากาศยามเช้า

ขึ้นไปชมบรรยากาศด้านเช้าตอนเช้าที่บริเวณชั้นดาดฟ้า
ชั้น สามสิบสอง ของตัวอาคาร
ระหว่างที่กำลังเดินเล่นกันอยู่ค่ะ
จู่ผู้ตายปีนขึ้นไปข้ามกำแพงกระโดดลงมาจากอาคารคอนโดมิเนียม
ท่ามกลางความตกอกตกใจของญาตินะคะ
ก่อนที่จะรีบแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุของการคิดสั้นในครั้งนี้
อาจจะเกิดมาจากโรคซึมเศร้าหรือผู้ตายเนี่ยอาจจะมีปัญหาส่วนตัว

พอเครียดแล้วก็เลยตัดสินใจกระโดดตึกลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย
ทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการส่งศพของผู้เสียชีวิต
ไปยังแผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
เพื่อทำการผ่าพิสูจน์หาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง
ก่อนที่จะติดต่อให้ญาติมารับศพ
กลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะคะเอาล่ะ